นัดกันเอาไว้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนัดกันเอาไว้ที่เก่าเวลาเดิมเจอกันแบบนี้ยามเช้านะคะวันนี้ที่ดิฉันบอกว่านัดเอาไว้เนี่ยก็นัดกับบุรุษไปรษณีย์ค่ะเพราะเห็นว่ามีแฟนๆรายการจากต่างชาติจะส่งของขวัญมาให้ต้อน
รับฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้เพราะว่าวันนี้วันไปรษณีย์โลกค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะที่เราจะได้ใช้ในการสื่อสารถึงกันและกันวันนี้สิ่งที่ดิฉันจะสื่อสารก็คือเรื่องของการพยากรณ์อากาศนั่นเองคาดการณ์ภาพรวมนะคะวันนี้จะมีฝนตกมากขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยอาจจะไม่ใช่ฝนตกหนักมากนะคะแต่เป็นการตกกระจายในหลายๆพื้นที่แต่พื้นที่ที่จะตกหนักมากก็คือบริเวณภาคใต้นะคะบริเวณภาคใต้ทั้ง
แล้วก็ฝั่งอันดามันเกิดขึ้นได้บางแห่งนะคะปัจจัยหลักๆนะคะของการเกิดสภาพอากาศลักษณะแบบนี้นะคะก็คือยังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันนั้นนะคะยังคงปกคลุมในพื้นที่นี้ถือว่าเป็นมรสุมประจำฤดูทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนขณะเดียวกันนะคะยังมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะที่พาดผ่านลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศก็ทำให้ช่วงตอนบนของประเทศนั้นมีอากาศเย็นแล้ว
ที่ก็ยังมีฝนตกเกิดขึ้นมากได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะภาพรวมแล้ววันนี้ภาคเหนือตกอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากกันด้วยเรื่องจากว่ามีฝนตกสะสมในบางพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตกกระจายประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่แต่ว่าจะหนักหน่อยนะคะก็คือแถบตั้งแต่ภาคกลางลงไปรวมภาคตะวันออกภาคใต้นะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยเรื่องของฝน
ชั่วครั้งชั่วครั้งชั่วคราวตกมาแวบหนึ่งแล้วก็หายไปแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วนะคะฝนก็จะตกลงมาช่วงประมาณบ่ายถึงเย็นจนถึงค่ำสภาพอากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะแปรปรวนหน่อยร้อนฝนแล้ว
ก็หนาวนะคะมีในหนึ่งวันยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะดูเวลาแล้วเนี่ยน่าจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชมดิฉันตื่นเต้นมากเลยว่าของขวัญที่ได้ต้อนรับฤดูหนาวจะเป็นอะไรเดี๋ยวดิฉันขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ